อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยอาการของผู้ป่วยด้วยโรคเมอร์สวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีว่าอาการล่าสุดยังคงทรงตัวนะคะ
พบผู้สัมผัสโรคเสี่ยงสูงเพิ่มอีกหนึ่งคนซึ่งผลตรวจของทุกคนนั้นผลตรวจเป็นลบค่ะ
นายแพทย์อำนวยกาจินะอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวชายชาวตะวันออกกลางวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เป็นผู้ป่วยโรคเมอร์สเพียงคนเดียว
ขณะนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรอาการยังคงทรงตัวนะคะ
ไม่มีไข้ไอเล็กน้อย ทีมแพทย์ได้ให้ออกซิเจนเช่นเดิม ซึ่งผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารและลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ แต่ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้องแยกโรค โดยมีทีมแพทย์เฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ล่าสุดทีมสอบสวนโรคมีรายงานพบผู้สัมผัสโรคเสี่ยงสูงจำนวน สี่สิบ คน ประกอบด้วยผู้โดยสารเที่ยวบินเดียวกับผู้ป่วย ยี่สิบสอง คน เป็นคนไทย สี่ คน ชาวต่างชาติ สิบแปด คน คนขับรถแท็กซี่ที่ให้บริการผู้ป่วย สอง คน พนักงานโรงแรม สี่ คน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล สิบเอ็ด คน และญาติอีก หนึ่ง คน ขณะนี้สามารถติดตามตัวมาเพื่อสังเกตอาการแล้ว สามสิบสาม คน ทุกคนไม่มีอาการเข้าข่าย ส่วนคนที่เหลือกำลังอยู่ระหว่างการ
ประสานกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อนำตัวผู้สัมผัสโรคเสี่ยงสูงเข้ามาสังเกตอาการ ด้านผู้สัมผัสโรคเสี่ยงต่ำตามรายชื่อเจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะคะให้แยกตัวออกจากผู้อื่นและมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดจนครบเวลา สิบสี่ วัน องค์การอนามัยโลกพบว่าสถานการณ์โรคเมอร์สจากทั่วโลกในวันนี้พบผู้ป่วยแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก คนเสียชีวิต ห้าร้อยแปดสิบหก คนจากทั้งหมด ยี่สิบหก ประเทศค่ะ